ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องดราม่าร้อนบนโลกโซเชียลนะคะ
วิจารณ์กันเยอะมากค่ะสำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์หัวร้อน
เขาอ้างบอกว่าเขาโดนรถกระบะเบียดแล้วหนีเลยต้องไปแย่งไม้กวาดจากคนกวาดขยะค่ะ
แล้วก็ไปแบบขี่ไล่แล้วก็ทั้งฟาดทั้งตีรถกระบะคันนั้น
ทำไมไม่ขับหนีไปเลย เขาก็น่าจะตกใจอยู่นี่ เนี่ยคุณผู้ชมจังหวะนี้นะคือตอนแรกคือเหมือนคุยเจรจากันไง

เขายืนอยู่ตรงนั้นพอดีเขาทำหน้าที่เขาอยู่
เหมือนเจรจาไม่ลงตัวค่ะไป คว้าไม้กวาดมา นับ จาก
แล้วก็ฟาดเข้าไปแบบเนี้ยเลยเออ

จะใช้คำว่าฟาดไม่ถูกนะคะเหมือนเอาด้ามแทงเข้าไปข้างในมากกว่า
หลายคนคงสงสัยเหมือนคนที่อยู่ในคลิปว่าทำไมไม่ขับรถหนีไปเลย
เออคือต้องบอกก่อนนะคะว่า
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
โดยเขียนข้อความบอกว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

รถใหญ่เองก็บอกว่าไม่เห็นแล้วก็เลยขอโทษ
สาเหตุคือเนี่ยเขากำลังขยับรถเพื่อหลบข้างทาง

แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์เข้าใจว่าจะหนี

กระชากไม้กวาดคนกวาดขยะมาทำร้ายเลยค่ะ
ทุบกระจกตีกระจกจนแตก
แล้วก็ใช้ด้ามไม้กวาดเนี่ยแทงใส่คนขับจนได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ

ที่ถนนสาธารณสุข ห้าสิบห้า เรียบวารีเขตหนองจอกที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ชาวเน็ตเห็นแบบนี้ก็โอ้โห
แห่วิจารณ์กันยับเลยนะคะ
แล้วก็อยากให้ตำรวจช่วยติดตามผู้ชาย
ที่ปรากฏในคลิปที่เอาไม้กวาดมาฟาดคนขี่กระบะเนี่ย
ให้มาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
ก็น่าจะโดนข้อหาทำร้ายร่างกาย